ก็ ประหลาดดีเหมือนกัน

เป็นกรรมการเลือกผู้หญิงยากไหม อะไรนะครับ

เดาได้ว่าแบบเออโอเคควรจะเลือกใคร

คนค่ะ แต่แต่ตอนพี่คริสมองสาวก็ไม่ได้ว่า เปล่าเต็ม

ปกติเป็นผู้ชาย ใช่ ปกติใช้ชีวิตอยู่แต่กับเด็กผู้ชาย

จริงก่อนหน้านี้มันมีติดต่อ

แต่ว่าเราก็ไปถ่ายแบบด้วยกันหรืออะไรกัน ครับ มันก็

มันก็ยังไม่ชินนะคะ

ตอนไหนฮะแฟชั่นเหรอ ก็ดีเพราะว่าก็ Feedback ก็ดี
ถ้าคนชอบก็โอเคครับ

คอนเซ็ปต์เป็นยังไง

มันจะมีหลายลุคหลายแบบแล้วก็
เราก็เป็นแบบก็แฟชั่นจ๋าเลยเนาะ อืม

ก็ถ่ายกับแพทย์ไงก็เลยรับ
แค่นั้นเลย เป็นคนอื่นไม่ถ่าย

เออถ่ายทำไม

เขินฮะมือจิกกระเป๋ากางเกงตัวเองฮะเออ ทำไมถึงเขินนะเพราะดูเหมือนเราสองคนก็สนิทกันมากอะไรอย่างเงี้ย ก็

ทุกวันนี้ก็เวลาอยู่กันเองก็ยังเขินอยู่ดี
น้องแพทน้องแพทเห็นรูปเราเป็นไงบ้าง โอ้ยสวย

มาก คือถ้าได้ทำงานด้วยกันก็ถือว่าโอเคใช่ไหมครับ ก็ดี

คือถ้ามีก็โอเคครับ

ถ้าจ้างก็ได้เห็นแล้วครับ ล่าสุดวันเกิดแจกถุงมือป๊าป๊ามามา ครับ

ไม่รู้ว่าตอบ อะไรดีอะ ไม่ สรรพนามคนเรียกเอ้ยป้าป้ามามา
สรรพนามเรียกกันเอง ขอมีบ้างเถอะนะ

สักนิดนึงก็ยังดีครับ

แต่หลายคนก็สวีทอะไรอย่างเงี้ยน่ารัก

เพื่อนๆก็พี่คริสก็นัดกับเพื่อนๆมาเซอร์

ก็ก็ก็ต้องเต็มที่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับผม ครับ
ก็ไปดูคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นก็ไปเที่ยวปกตินั่นแหละครับ

ใช่คือพูดมานานแล้วว่าอยากไปดู
แล้วก็แบบบังเอิญมีโอกาสได้ไปก็โอเคไปเถอะ

จริงวิธีนี้ก็ work นะพูดไปเรื่อยว่าแบบอยากดูอยากดูอยากดูแล้วก็

ก็ดีครับ แต่ว่าเคลียร์คิวไปได้ก็ถือว่า

ครับโตแล้วอะฮะผมไม่รู้เหมือนกันนะ
ก็มันก็ปกติทุกคนก็ทำเราก็ทำได้เนอะ
ก็เป็นคนปกติเหมือนกันก็มีสิทธิ์เหมือนกัน
กระแสอะไรอะ

คือถ้าไม่รู้ดิเราก็

ก็ไม่ได้ผิดกฎอะไร

อย่างที่พี่พีชบอกเราก็โตแล้วมีอะไรเราก็พูดกันตรง

จะไปดูแลน้องอะไรอย่างเงี้ย

ไม่ได้มันก็ไม่ได้ต้องบอกอะไรมาก
ดูแลสม่ำเสมอ ก็

ตอนนี้ยังชวนกันกินอยู่ไหมคะ

หลังจากนี้จะได้เห็นงานคู่กันถี่ขึ้นไหมคะครั้งนี้เปิดตัวแล้ว ก็

เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่าง

เพราะฉะนั้นไม่ได้เกี่ยวพวกเราไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้
ก็ต้องลองไปติดต่อกันเองดูแล้วกันเนาะ งานแสดงถ้าคู่กันจะเขินเหมือนวันนี้ไหมอะ
เขินสิ ไม่น่า รอด ก็เป็นอย่างเงี้ยฮะ ไม่น่ารอดอะ ไม่น่ารอด ไม่รับใช่ไหมฮะละครคู่กัน

บ้านแตก คงแบบ ทำไมอะ

ถ้าเราไม่จริง
ก็ไม่มึงพูดไงว่าเธอเป็นคน

ไม่ทะเลาะกัน

เอาจริง
แล้วแต่เรื่อง ส่วนใหญ่เป็นแล้วแต่แต่หนูไม่ค่อยงอน

หลายหลายอย่างอะได้

คือคือรักมากก็เลยงอนมากหรือเปล่าคะ

ไม่ไม่ครับไม่ครับ มันก็